ใน ที่สุด เออ เขาบอกว่า เขาไปคืนกัน

เพราะว่าอาจจะด้วยกระแสที่ลดลง
หรือว่าเลี้ยงไม่ไหวหรือเปล่าหรืออะไร
คือตอนนี้เนี่ยเป็นจริงสิ่งนี้เป็นสิ่งที่

ตกเป็นข่าวคลึกโครมแล้วก็ถูกนำมา
ถูกนำมาทิ้งกลายเป็นตุ๊กตาลูกเทพกำพร้า

ภายในวัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ตัวแล้ว มาดู ประเด็นนี้กันหน่อย ลูก เทพเขาใช้คำว่าลูกเทพกำพร้าก็คือถูกพ่อ แม่ทิ้งว่าอย่างนั้น คือตุ๊กตาลูกเทพนับสิบตัวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าบรรดาสาวกที่เรียกว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะตามกระแสหรือว่าเชื่อศรัทธาอย่างไร โอ้โห กลายเป็นลูกเทพกำพร้าเหรอคุณ รัชพร อ๋อ อ๋อ
ก็ตามที่นำไปเลี้ยงเนี่ยปรากฏว่าถูกนำมาทิ้งเอาไว้ในวัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ก็ถูกทิ้งไว้ใต้ต้นโพบ้างวางไว้ตามสถูปเจดีบ้าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาเหตุที่เอาลูกเทพมาคืนวัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ากลัวหรือเปล่า
อาจจะกลัวหรือว่าคนที่นำไปเลี้ยงแล้วอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ
ตามที่มีคนกล่าวอ้างมาก็เลยนำมาคืนที่วัดแล้วมาวางไว้

ซึ่งเรื่องนี้นายสารวุฒิไปล่นรินวัยวัจกรวัดสว่างอารมณ์ก็บอกนะคะว่า
พระครูยติธรรมานุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเนี่ยบอกให้เก็บรวบรวมเอาไว้ในที่ที่เดียว
เพื่อที่จะไม่ให้มันเกะกะแล้วก็ดูรกวัด
นะคะ เกี่ยวกับเรื่องตุ๊กตาเทพ บางคนก็ เชื่อบ้างบางคนก็ไม่เชื่อ
บางคนก็ไม่สบายใจอย่างเงี้ยเขาก็เอามาไว้ที่วัด แอบมาทิ้งตามคนโคนโพมั่ง มาตอนกลางคืนบ้างอะไรเงี้ย

ปรึกษาหลวงพ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อแป๊ะเนี่ย
ก็บมาก็ ไว้ตรงเนี้ย ให้ เป็นระเบียบหน่อย เพราะบางทีมันก็ จะได้ เป็นระเบียบหน่อยนะ ไม่ ไม่ไปอยู่ตามโคนต้น มงไม้
ความผูกพันของคนไปวางตามโคนต้นไม้มันก็มองไม่เหมาะสม
ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะก็บอกนะคะว่าตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่ก่อนที่จะเป็นข่าวก็มีคนอุ้มมาที่วัดนะ
บางรายก็จะให้พระอาจารย์แป๊ะเจิมหน้าผากเหมือนคนทั่วไปนี่แหละ
แต่พระอาจารย์แป๊ะบอกว่าปฏิเสธไปหมดเลย
เพราะถือว่าตุ๊กตาไม่มีชีวิตแล้วก็ไม่เคยเจิมให้เลยแม้แต่ตัวเดียว
ส่วนตุ๊กตาที่พบว่าคนนำมาทิ้งก็เห็นว่ามีหลายสาเหตุด้วยกัน
บางคนเชื่อว่าให้โชคลาภก็นำติดตัวไปกินข้าวด้วยป้อนอาหารให้
แต่พอเริ่มมีกระแสข่าวมาต่อเนื่อง
คนที่อุ้มออกไปไหนมาไหนด้วยมันก็น้อยลงถนัดตาม
เพราะว่าคือกระแสโจมตีก็ค่อนข้างเยอะนะคะ
จนหลังเนี่ยพระอาจารย์แป๊ะบอกว่าไม่ค่อยเห็นแล้ว
ขณะเดียวกันนายปีเตอร์ลีนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์
เขาก็เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดพร้อมกับพวกอีกสี่คน
เราก็เข้าไปพูดคุยว่าเขาคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ ค่ะ
ก็บอกผ่านล่ามมาค่ะว่าก่อนจะมาวัดก็แวะทานอาหารที่สามพรานนะ
ก็ยังเห็นมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยอุ้มตุ๊กตาแล้วก็นั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้าน
เห็นผู้หญิงคนนั้นเอาข้าวมาป้อนเอาน้ำให้ดื่ม

ยังแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะคนที่เสียสติหรือเปล่า
อันนี้นักท่องเที่ยวพูดนะว่าคนนี้โอเคไหม
ทำไมถึงป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับตุ๊กตา

ถ้าเจอใครเป็นแบบนี้อยู่ในที่สาธารณะ

เพราะว่าพูดคนเดียวพูดเองตอบเอง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ
ต้องไปตรวจ ต่างชาติงงไงต่างชาติงง
เขางงจริงคือเขาพยายามที่จะทำความเข้าใจ
สังเกตได้จากการทำเสนอข่าวการมาเกาะติดทำสกู๊ปต่างๆนานา
แต่ว่าคืออย่างที่บอกบางทีเรื่องความเชื่อมก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยาก
แล้วคือพอต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างความเชื่อ
มันก็ลำบากในการทำความเข้าใจหลายอย่าง

แล้วก็ถูกทิ้งกันซะแล้วกำพร้ากันซะแล้ว